สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมชัยรัตน์ถมยานะครับ
ติดตามประเด็นร้อนรอบโลกตลอดทั้งวัน
ในเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ

สำหรับปฏิบัติการตรวจค้นวัดพระธรรมกาย
โดยตอนนี้สถานการณ์ที่บริเวณประตูห้า
ยังคงเป็นปกติหลังจากที่ช่วงเย็นที่ผ่านมา
ได้เกิดความวุ่นวายนะครับเมื่อกลุ่มลูกศิษย์วัดพระธรรมกาย
พยายามที่จะเจรจาต่อรองกับตำรวจ
โดยจะขอนำอาหารและเสบียงเข้าไปมอบ

จนเกิดการปะทะคารมกันขึ้น
เราจะไปติดตามสถานการณ์ล่าสุด
จากคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากประตูห้าวัดพระธรรมกายครับ
สถานการณ์ความเคลื่อนไหวบริเวณประตูห้าของวัดพระธรรมกายนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ผลัดเปลี่ยนกำลังมาเพิ่มเติมกว่าสามกองร้อยค่ะ
เพื่อป้องกันเหตุความวุ่นวายและป้องกันความปลอดภัยค่ะ
ตำรวจสับเปลี่ยนกำลังเพิ่มเติมกว่าสามกองร้อยนะคะ
บริเวณประตูห้าและหกอย่างหนาแน่นค่ะ
เพื่อเตรียมความพร้อมหากเกิดเหตุความวุ่นวาย

ที่มีพระสงฆ์และลูกศิษย์วัดพระธรรมกายเข้ามาเจรจากับเจ้าหน้าที่
บริเวณประตูห้าเพื่อขอให้เปิดทางนำเสบียงเข้าไปภายในวัด

ขณะที่บริเวณเต็นท์ของพระสงฆ์วัดพระธรรมกายนะคะ
บริเวณประตูห้านั้นพระสงฆ์ก็ยังคงปักหลักอยู่ภายในเต็นท์ค่ะ
พร้อมกับทำป้ายปิดกั้นไม่ให้เจ้าหน้าที่มองเข้าไปเห็นด้านในด้วยนะคะ
ส่วนช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะพระสนิทวงศ์วุฒิวังโส
ผู้อำนวยการสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายก็ได้ออกมาแถลงข่าว
ถึงการเพิ่มกำลังของเจ้าหน้าที่
อ้างว่าไม่ใช่การเจรจาแบบสันติวิธีค่ะ
ถ้าอยากให้สงบ ไม่ยากเลยฮะ
ยกเลิกม สี่สิบสี่ ถอนกำลังที่ดูแล้วญาติโยมกังวลน่ากลัวทั้งหลายออกไป
แล้วเจ้าหน้าที่มาอย่างสันติวิธี

แต่ไม่ต้องไปประกาศว่าจะบุก
ว่าจะใช้มาตรการรุนแรงเด็ดขาด
คือตอนนี้ท่านเด็ดขาดจนไม่รู้จะขาดกี่รอบแล้วฮะ
เส้นตายท่านก็เยอะไปหมดแล้ว
ขอความเมตตาขอความเห็นใจทางเจ้าหน้าที่ด้วย
พอท่านเนี่ยฮะเช้า ทหารก็มาบุกเข้ามา

มีข่าวว่าก็จะตัดน้ำตัดไฟตัดสัญญาณ โทรศัพท์ โยมเหล่านี้
ยิ่งฟังเขาก็ฟังจากสื่อมวลชนแหละ
เขาก็ฟังจากสื่อมวลชนเขาก็กังวลเขาก็ไม่สบายใจ
แล้วเขาก็ห้ามว่าอย่าให้พระเนี่ยเข้าเข้ามาอนุญาตให้เขาเข้ามา นอกจากนี้นะคะพระสนิทวงศ์วุฒิวังโสก็ยังบอกอีกค่ะว่า
ขณะนี้นะคะได้มีเครือข่าย สี่ องค์กรหลักที่เกี่ยวข้องกับทางศาสนา
ได้ออกมาประกาศขอให้รัฐบาลยกเลิกมาตรา สี่สิบสี่
และงดใช้ความรุนแรงต่อพระสงฆ์และลูกศิษย์วัดพระธรรมกายด้วยค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะบริเวณประตูห้าถือว่าเป็นจุดหนึ่งนะคะที่มีความอ่อนไหวเลยทีเดียวนะคะ
แล้วก็ยังคงต้องติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องในวันพรุ่งนี้เช่นเดียวกันค่ะ

ระวิการแก้ววิจิตรรายงานจากประตูห้าวัดพระธรรมกายค่ะ